เรื่องของน้ำต้องบอกจริงว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีการพูดกันไปแล้ว
น้ำปลาปลาที่บอกว่าจะมีการแบบขอขึ้นราคา
เพราะว่าในรอบแบบหลายเป็นแบบสิบสิบปีมาแล้วเนี่ย

แต่ตอนนั้นเนี่ยโอเคเรื่องมันก็เงียบกันไป
เหมือนจะขึ้นแล้วก็บอกว่าไม่ได้ขึ้นกันไป
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางบิ๊กตู่เองเขาก็มีการสั่งทางคลัง

หลังจากที่ทางมธเขาภาวะโดนด่า
เพราะว่าเขาขอขึ้นค่าน้ำปลาปลานี่แหละค่ะ

ก็พูดมาตลอดว่ามันขาดทุนมาตลอดเลยแบบนี้ค่ะ

การขอขึ้นค่าน้ำปลาปลาขึ้นมา

ขอขึ้นค่าน้ำเข้ามายังกระทรวงมหาดไทย

ผลการดำเนินการมันขาดทุนมาตลอด
แล้วก็ไม่ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาล

บอกว่าหากรัฐบาลให้ขึ้นค่าน้ำตอนนี้

แต่เหตุที่การประปานครหลวงมาขอในช่วงนี้

หากไปขอรัฐบาลใหม่

แล้วถ้ารัฐบาลนี้ไม่ดำเนินการอะไร

เพราะอยู่ในหน้าที่แล้วไม่ดำเนินการ

ทั้งนี้พลเอกประยุจันทร์โอชาก็เลยมอบหมายค่ะ
บอกว่าให้กระทรวงการคลังไปหาทางออกมา

เพราะว่าค่าน้ำเวลาจะผลิตน้ำต้องใช้ไฟ

หรือไปลดกำไรที่จะส่งให้กระทรวงการคลัง

นายวิศนุเครืองามก็ยังแจ้งต่อที่ประชุมคอรมอ

มีคนออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบ
แต่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลยุบสภาไปแล้ว

วันนี้เป็นวันประชุมคอรมอใช่ไหมฮะ

หลายหลายประเด็นที่วันนี้เรียกว่ารัฐมนตรีอย่าง
คุณอนุทินวันนี้ก็ถือเป็นการดาวเด่น

เพราะว่านี่เขามีการพูดถึงกับดวงอาทิตย์เกิดขึ้นมา
คือนายกบอกเนี่ยไปดูซิเนี่ยเดี๋ยวนักข่าวแท้ที่มาถามอะไรอย่างเงี้ยไปดูเรื่องพระอาทิตย์
เกี่ยวกับ หมายถึงให้ถามอะไรที่มีสาระหรือไม่มีสาระ นะคะก็คือ

จะจะ พี่เมย์ ไม่ใช่ก็ไม่รู้เราถามนี่ไงก็เมื่อกี้บอกว่าให้ถามอะไรที่มีอะไรนะ
สรุปหนูฟังไม่ทันให้มีสาระ คือ
นึกออกปะล่ะคงจะไปถามเรื่องรถไฟฟ้า สีเขียว หรือเปล่าใช่ไหมล่ะ

ก่อนไล่สื่อว่าเอาอย่างนี้อย่าเพิ่งถามเรื่องพวกนี้
อะไรที่มีสารแล้วเนี่ยให้ไปดูพลังงานแสงอาทิตย์เทียมมันก่อน
พระอาทิตย์ที่ว่าคือพลังงานแสงอาทิตย์

พลังงานแสงอาทิตย์เตรียมบอกว่ามีประโยชน์มากกว่าคำถามเหล่านั้น

เขาว่าอย่างนั้นคือผู้สื่อข่าวก็ถามเนี่ย
ท่านนายกคือวันนี้คือรู้สึกรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมเนี่ย
แล้วก็เหมือนเขาเอาผลงานเนี่ยมาให้นายกดู
เกี่ยวกับผลงานพระอาทิตย์นะฮะ
แล้วก็มีการแก้ปัญหาหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียว
ซึ่งนี่รถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยจริงแล้วเขาบอก
นายกก็ตอบดีนะว่าจะต้องไปคุยกับกรทม.
เพราะเป็นหนี้สินระหว่างกรทมกับ
กับเอกชน ถูกต้องไหมฮะ อ่าอันนี้ถูกต้อง อืม

นายกบอกว่าให้เป็นเรื่องของหน่วยงานเขาแก้ปัญหา
ถามเราได้ยังไงเราถ้าจะถามต่อว่าจะแก้ปัญหาทางรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า
นายกก็ไล่กลับนี่ไปดูพลังงานแสงอาทิตย์
อืมค่ะ ไปดูไปดูพลังงานแสงอาทิตย์เทียมครั้งที่สอง
ก่อนจะบอกว่าที่มันประโยชน์ให้ไปดูนู่น
อะไรที่ไม่มีประโยชน์อย่ามาถามฉัน อืม
คือวันนี้สองเรื่องปรากฏว่าวันนี้อีกคนหนึ่งที่
คนติดตามกันเยอะคือคุณอนุทิน ค่ะ
อย่างที่เรารู้ว่าถ้าสมมติไล่เรียงกันมาเรื่องไอทีวีเนี่ย อ่า
มีชื่อของคุณนิก คุณนิกเนี่ย ใช่
จริงๆแล้วอยู่กับพรรคอนาคตใหม่ มาก่อน มาก่อน ใช่
สักพักคุณนิก คนที่ถามในในออนไลน์
ที่คุณแยมถาปนีเอามาออกบอกก็คือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณนิก
เป็นรุ่น น้อง ที่เขาขาย หุ้น อืม เป็นรุ่นน้องที่ทำงาน เนี่ยฮะ ปรากฏคุณนิก
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาล่าสุดนะฮะ เขาสมัครที่พรรคภูมิใจไทย
อืมวันนี้คุณอนุทินเขาก็ตอบอย่างชัดเจนนะฮะ
ว่าเขาไม่มีความเกี่ยวข้องอืม
อันนี้เป็นการทำโดยส่วนตัวของคุณนิกอืม
ซึ่งไม่ทราบว่าเรามีเสียงคุณอนุทินหน่อยไหมฮะไปฟังสักนิดหนึ่งฮะ
นะอย่างที่ผมบอกพรรคภูมิใจไทย ยืนยัน นั่งยันนอนยัน
ว่าไม่เคยเสียเวลามาทำอะไรกับเรื่องพวกนี้นะครับ
เพราะว่ามันมันมันเรา เราไม่ชกใต้เข็มขัดอยู่แล้วนะครับ
เรามีแต่แสดงความยินดีมีแต่ให้กำลังใจ เห็นความเคลื่อนไหวอะไรของพรรคภูมิใจไทยไหมล่ะ
ในช่วง สามสี่ สัปดาห์เนี่ย นั่นแหละ
เรียกได้ว่าวันนี้เป็นการประชุมคอรมอลนะฮะที่มีสีสัน
ใช้อย่างนี้ สดกว่าไทยใหม่กว่าเดิม ข่าวใส่ไข่ เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป